ประเพณียามเฮือนจะจัดเตรียมข้าวของกันที่บ้านฝ่ายหญิงซึ่งญาติฝ่ายหญิงจะช่วยกันจัดอาหารเพื่อที่จะได้หาไปยังบ้านฝ่ายชาย
โดยธรรมเนียมชาวไทยพวนสมัยก่อนจะแต่งงานในกลุ่มไทยพวนด้วยกัน
บ้านเรือนก็มักตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กัน จึงเดินทางไม่ไกลจากบ้านฝ่ายหญิง
เมื่อไปถึงเรือนญาติฝ่ายชายนอกจากจะมีอาหารที่ทำไปให้แล้วก็จะให้ผ้าซิ่นผ้าขาวม้าเป็นการไหว้ผู้ใหญ่
ส่วนผู้ใหญ่ก็มักมอบของหรือให้เป็นเงินขวัญถุงเพื่อรับขวัญ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน